ดูข่าวใหญ่เช้าวันนี้กันนะฮะ

โอ้โหคือตำรวจรวบตัวแท้มเจ้าของมังกรฟ้า
แล้วฮะตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยถือว่าเป็น
การปฏิบัติภารกิจที่รวดเร็ว

แล้วก็นายแท้มเจ้าของมังกรฟ้าเนี่ย

เพราะว่าโดนแจ้งข้อหาช่อกงประชาชน
ส่วนเรื่องของการปั่นราคาสลาก

ปราบปรามการขายสลากเกินราคาพร้อมด้วย
กำลังเจ้าหน้าที่นำหมายจับและหมายค้น

เข้าจับกลุ่มนายพัชระหรือว่าแท้มเมษยาพรอายุสามสิบปี
เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัด
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านหรูย่านถนนราชพฤกษ์ครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงกดกริ่งบริเวณหน้าบ้าน

จากนั้นตำรวจก็อ่านหมายจับและหมายค้นให้รับทราบในข้อหาช่อกงประชาชน
และข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก่อนที่จะนำตัวนายแท้มไปสอบสวนที่สพชัยพฤกษ
คุณผู้ชมจริงแล้วนะนายแท้มกับทนายอนันตชัยชัยเดช
ทนายความ เขากะไว้แบบนี้
กล่าวว่า สิบโมงเช้าเมื่อเช้าเนี่ยจะมีการไลฟ์
ในการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจมังกรฟ้าของพวกเขา
ว่าไม่ได้เป็นการปั่นราคาอะไรทั้งสิ้น
โมงนัดหมายกับคนที่ต้องการไปรับชมไลฟ์นะ

โดนก่อน โดนเด็ดปีกก่อนโดนจับก่อนนะฮะ ไม่ได้ไลฟ์
ทีนี้ทนายอนันตชัยชัยเดชก็เดินทางไปที่สพชัยพฤกษ์
พร้อมกับเปิดเผยว่านายแท้มถูกจับกลุ่มตัวในข้อหาสี่ข้อหา
คือฐานร่วมกันทุจริตหรือว่าหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

โดยไม่ได้จดทะเบียนการประกอบธุรกิจตลาดแบบตรง
ร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความอันเป็นเท็จ
หรือเกินความจริงที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค
และร่วมการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนทบุรี
ได้อนุญาตให้ประกันตัวในวงเงินหนึ่งแสนบาท
ส่วนนายแท้มขณะนี้ก็ถือว่ายังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
โดยทนายอนันตชัยก็ย้ำนะคุณนะ
ว่ามังกรฟ้าก็คือมังกรฟ้าไม่ใช่กิ้งกือ

และระบุว่าการออกหมายจับในวันนี้เป็นการเตะตัดขา
เนื่องจากเมื่อวานมีการแจ้งแถลงข่าว
ล่วงหน้ากรณีถูกแลมโบเสกสกลเข้าตรวจค้นมังกรฟ้า
ก็กะว่าจะมีการไลฟ์แถลงกัน สิบโมงนี่ที่เขานัดกันเมื่อวาน

เขาบอกสิบโมงนะติดตามได้เลยนะจะมีการแถลงนะ
เดี๋ยวผมเองกับแท้มจะร่วมกันแถลง
แฉความจริงบอกความจริงทั้งหมดเลย
แต่ปรากฏถูกเตะตัดขาเพราะเมื่อเช้าเนี่ย

ทนายอนันตชัยก็เลยตั้งคำถามว่า
กลัวว่าจะถูกเปิดเผยความจริงหรือไม่

ทนายอนาตชัยยังขู่ว่าหากพบว่าเจ้าหน้าที่
ที่ไม่แจ้งจับกับทุกแพลตฟอร์มหรือรายอื่นด้วย
แสดงว่าคุณสองมาตรฐาน
คุณไม่เป็นมาตรฐานไม่ทำตามกฎหมาย
กับทุกแพลตฟอร์มที่อาจจะเข้าข่ายเนี่ย

ร้อยห้าสิบเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แน่นอนนะครับ
เขาบอกว่าหากมังกรฟ้าโดนคุณก็ต้องโดน
ข้อหาพวกนี้กระจอกครับกระจอกมาก
ถ้ากับวันนี้ปฏิเสธปฏิเสธที่จะให้ให้การแบบเจ้าหน้าที่
มันไม่ทันไง ผมต้องมาเอง
วันนี้ผมมีภารกิจก็คือต้องไปแถลงข่าว

ก็เนี่ยผมจะให้เขาไปแต่ผมรอเขาไม่ได้ไง

เรื่องนี้นะครับ ดูกันยาว
ยาวๆดูกันยาว เมื่อเช้าที่พี่บอกว่ามันเป็นการเตะตัดขาคืออะไร ๆแล้วเอ้า พี่ออกเพ

ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเตะตัดขาไง

กลัวจะเปิดเผยความจริงหรืออย่างไร
ถูกไหมกลัวเหรอ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชม
อนาตชัยก็ยังพูดเหมือนเดิมนะฮะพวกเราคือมังกรฟ้าไม่ใช่มังกือ
เออทีนี้ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะสรุปนะแถลงนะ
ซึ่งแถลงที่บริษัทมังกรฟ้า
ทนายบอกแบบนี้ว่าวันนี้มังกรฟ้าถูกตัดโคต้าจากสำนักงานสลาก
เพราะผิดระเบียบการขายแล้วก็ถูกออกไหมจับสี่ข้อหา

ผมเป็นทนายของมังกรฟ้า ผมอยากจะบอก เมื่

แล้วก็กันแกล้งผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย

ออกหมายจับแค่เจ้าเดียวไม่มีการออกหมายเรียกก่อนด้วย

แพลตฟอร์มการขายสลากของมังกรฟ้า

ให้คนที่เขามีโคต้าสลากมาลงทะเบียนแล้วก็ขาย
ก็มีประมาณเกือบสี่หมื่นราย
แล้วมังกรฟ้าเก็บแค่ค่าบริหารสลาก
ไม่เกินใบละห้าบาทแค่นั้นเอง
แล้วมังกรฟ้าไม่ได้เป็นเจ้าของสลากเอามาขายเองนะ

มังกรฟ้าเป็นเครือข่ายสาขาของนักการเมืองดัง

อันนี้ ทนายบอกว่าไม่มีนักการเมืองมาหนุนหลังก้ไข

แล้วก็สร้างรูปแบบการขายสลากออนไลน์
เป็นรูปแบบการขายแบบใหม่ก็เท่านั้นเอง
อนะฮะอันนี้ทนาย อนันตชัยนะฮะมีทั้งสอง ประเภท คือม
ส่วนแท้มเนี่ยแท้มเป็นผู้บริหารของมังกรฟ้าเนี่ยฮะ
ก็บอกว่าผมเองเป็นเพียงตัวกลางในการอำนวยความสะดวก
แก่ผู้ซื้อและผู้ขายลอตเตอรี่ผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น
ก็คือเปิดพื้นที่คุณเปิดพื้นที่ให้มีการค้าขายกัน
โดยที่ผมไม่ได้ไปปั่นราคาอะไรแต่อย่างใด
ไม่ได้ทำให้ราคาของระบบการจำหน่ายมันเสียหายนะครับ
แล้วก็ถือว่าลอตเตอรี่ทั้งหมดยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขายแต่ละรายแต่ละราย
ส่วนการกำหนดซื้อขายลอตเตอรี่ผู้ขายเป็นผู้กำหนดราคาเอง

ผู้ซื้อก็จะโอนเงินชำระค่าลอตเตอรี่เข้าไปในบัญชีธนาคารของผู้ขายโดยตรง ไม่ได้ผ่านทางบริษัทนะครับ ยืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกำหนดราคาลอตเตอรี่ และมังกรฟ้าไม่ได้เป็นต้นเหตุของลอตเตอรี่แพง
ที่ผ่านมานั้นทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าตามแผงลอตเตอรี่ทั่วไป
แหมคุณลองไปดูก็ขายเกินราคา๘๐บาทกันทั้งนั้นแหละนะฮะ
และอีกอย่างหาว่าที่มาเก็บค่าบริการเพิ่มฉบับละยี่สิบสามสิบบาทเนี่ย
มังกรฟ้าไม่ได้ทำแบบนั้นฮะแต่อย่างที่บอกไปเรื่องของการปั่นราคา
การเป็นตัวกลางที่ทำให้ราคาสลากมันเสียในระบบไป

เพราะจากการดูข้อหายังไม่มีการแจ้งข้อหาแบบนี้นะ
อันนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่เช้านี้เลยนะครับ